คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ

ฝ่าไฟแดงพุ่งชนกระบะสองคัน

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
รถกระบะกำลังขับผ่านสี่แยกไฟแดง แต่จู่ๆก็มีรถเก๋งขับฝ่าไฟแดงพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง จนทำให้รถเสียหลักหมุน ไปกระแทกกับรถกระบะอีกคันที่จอดรอสัญญาณไฟ
ส่วนรถเก๋งที่ด้านหน้าพังยับเยินพุ่งตกลงข้างทาง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกหนองสองห้องท่าบอในพื้นที่ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคน รถเก๋งด้านหน้าพังยับเยิน
รถกระบะอีกคันถูกกระแทกด้านหน้ารถได้รับความเสียหายเช่นกัน

รถเก๋งที่มีหญิงอายุห้าสิบปีขับฝ่าสัญญาณไฟจราจร
่งหน้าเข้าตัวเมืองน้องคายด้วยความเร็ว
ได้รับสัญญาณไฟเขียวกำลังเลี้ยวขวา

แล้วเสียหลักหมุนไปชนด้านหน้ารถกระบาดที่จอดติดไฟแดงอยู่
ไหลถอยหลังผ่านหน้าร้านประดับยนต์แห่งหนึ่งไปอย่างช้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สามตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทำให้รถกระบะได้รับความเสียหาย
นายศิลาถาวรสันอายุ ยี่สิบสาม ปี
พนักงานร้านประดับยนต์ที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่า

โดยติดเครื่องยนต์ใส่เกียร์ว่างและดึงเบรกมือไว้

วนออกไปลานกว้างหน้าร้านแล้วตกลงร่องกลางถนน
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บรรทุกพุ่งชนกับรถอีซูซูมิวเซเว่น
บนถนนสายสี่หนึ่งในพื้นที่หมู่สองตะบนป่าเว

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายทวีผลแหวนวงอายุ สี่สิบสาม ปี
ขับรถเทลเลอร์คันนี้มาตามเส้นทางปกติ

จู่รถเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง
พุ่งชนรถอีซูซูมิวเซเว่นที่ขับสวนมาอย่างจัง
ทำให้คนขับขี่และผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสองคน
มีบาดแผลฉีกขาดที่ใบหน้าเพราะดีอาการไม่สาหัส
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
ขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

ก่อนจะประสานรถเครนยกรถออกจากจุดเกิดเหตุ